โหดเยี่ยมเหมือนกันใช้คำนี้ได้เลยนะคะ

ทางตำรวจสพแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้ง
ว่าไปพบศพหญิงสาวคนนึงคาดว่าถูกฆ่าตายนะคะ
แล้วก็ศพอยู่ในบริเวณโรงจอดรถยนต์เก่าบ้านพักคนงาน
ส่วนจัดการต้นน้ำแม่สา อำเภอแม่ริม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบตรงนี้เลยค่ะรถคันนี้
เป็นรถเก่าของป่าไม้ที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้ว
จอดเอาไว้ในโรงเก็บรถ
ที่เบาะรถคุณผู้ชมพบศพนางติ้งลุงเรืองอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวไทยใหญ่นะคะเป็นลูกจ้างของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สา
เสียชีวิตอยู่เนี่ยนอนอยู่ในรถคันนี้
สภาพศพก็คือนอนหงายใส่เสื้อแขนยาวสีดำ
เสื้อชั้นในถูกปลดออกท่อนล่างเปลือยเปล่า
อวัยวะเพศมีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์
กางเกงในกางเกงขายาวลายลูกไม้สีดำขาว

ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอศพเนี่ยนะคะคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง
สภาพศพมีร่องรอยการถูกรัดคอแต่ไม่เจอเชือก
ว่าไม่เจอสายไฟอะไรที่ใช้ในการรัดคอค่ะ
ในรถก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยก็เลยคาดว่า
คนร้ายน่าจะลงมือนอกรถแล้วก็เอาศพไปซ่อนเอาไว้ในรถ
และที่หน้ารถคุณผู้ชมมีกองอุจจาระใหม่
กองอยู่หนึ่งกองเนี่ยค่ะ
เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนพบศพผู้ตายนะคะนายกันติมาลุงย่าบอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ตายเขาตื่นมาทำกับข้าว
จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นอีกเลยก็ช่วยกันออกตามหา
มาเจอว่าเป็นศพนอนอยู่ในโรงรถโบราณเนี่ยค่ะ
จอดอยู่ในโรงรถเนี่ยนะคะโรงรถตรงนี้ห่างจากที่พักไปประมาณห้าสิบเมตร
เตียวเข้าไปฮะไปแย้งพ่อฮะนะก็ไปยื้อพ่อปะโทษ เอาไปมาเป็นน้องเป็นติติ้งนี่แหละ ฮะ พอดีตอนเขามาลุกนึ่งข้าวเขาก็ปกติเขาจะมาเดินดูไอ้เนี่ย เริ่มต้นแกแกหายไปยังไงครับ แกหายไปยังไง

สีแดงเอาข่มไว้นะ
ส่วนเพื่อนผู้ตายอีกคนนึงนะคะ
นางสมพรปีตาก็บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นแฟนเก่าของผู้ตายค่ะ
ที่ชื่อว่านายชายยะคบกันมาสองปีกว่า
ช่วงหลังทะเลาะกันบ่อยแล้วก็เลิกกันไป
เดือนที่แล้วยังมาหาอยู่เลยเพื่อมาขอคืนดี
แต่ผู้ตายเขาไม่ยอมคืนดีแล้วก็ทะเลาะกัน
จากนั้นเนี่ยในชายยะคนนี้ก็เผารถจักรยานยนต์ของผู้ตายด้วยนะคะ

เร็วมาเผารถนี่รู้ได้ผ่านมาสักเดือนนี่ได้ วันที่แปดตุลาผ่านมาเนี่ยมันมาเผารถน้องเนี่ย ไอเนี่ย ไอ้คน ผู้ไรเนี่ย ผู้ไรคือเพียน คือเพียนน้องเนี่ยน้องเนี่ยเป็นคนตาย ใครใครมาเผารถ ไอ้คนตายเนี่ย ไอ้นี่แหละ เออ อันนั้นไอ้หันก็หันมันชัดๆเลยหัน คนร้ายนี่คือใคร
ตอนนั้นเขาเป็นแฟนกันอยู่ เนี่ย เป็นแฟนกันอยู่ เลยตอนนี้ตอนที่มันมาเผารถแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจับมันไปบ้านกับถึง ไปถึงห้องพักไม่ดีมันไป
ไปเคกันไปเคกันเรียบร้อย
เปิ้นก็เลยปล่อยให้มันน่ะตัดขาดเริ่มเกี่ยวยังกันน่ะ ตัดขาดทันเลย
ทางพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป

งหวัดเชียงใหม่บอกว่าจากการสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิต
น่าจะตื่นมาสักประมาณหกโมงเช้า

ทำกับข้าวเสร็จก็หายตัวไปไม่มีใครเจออีกเลย
เจ้าหน้าที่ออกตามหาเพื่อให้ไปทำงาน
ก็มาพบเป็นศพอยู่ในรถเก่าคันนี้แหละค่ะที่จอดทิ้งไว้

เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายหนึ่งคนน่าจะไปดักรอตั้งแต่ก่อนฟ้าสาง
เนื่องจากว่ามีกองอุจจาระที่คนร้ายถ่ายทิ้งไว้สดใกล้กับที่เกิดเหตุ
เนี่ยค่ะคืออย่างที่คุณภาคภูมิบอกเหมือนกับเป็นการสะกดวิญญาณใช่ไหม

ก็เลยไม่รู้ว่าคือก่อเหตุไปแล้วฆ่าเขาไปแล้วแล้วสะกดวิญญาณ
หรือว่าจะเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุใช่ไหม
ค่ะคือทางตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะฉุดผู้เสียชีวิตนะ
ฉุดก่อนลงมือข่มขืนแล้วก็ใช้เชือกหรือสายไฟรัดคอ
ฆ่าปิดปากลากศพไปไว้ในรถห่างจากตัวบ้านไปสักประมาณห้าสิบเมตรร้อยเมตร
แต่ว่าเหมือนกับไปดักรอตั้งแต่เช้ามืดมาก

ทีนี้ถ้าข่มขืนเขาแล้วแล้วฆ่าเขาแล้วแล้วอุจจาระทิ้งไว้เนี่ย
มันเคยมีคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผู้ต้องหาชาวไทยใหญ่อย่างนี้
ถ้าท่านยังจำกันได้ที่ไปฆ่าเขาแล้วก็ไปหมกบ่อเกลอะเอาไว้
แล้วก็ไปอุจจาระไปปัสสาวะใส่ทุกวันอยู่ สามสี่ วันได้
ตรงนี้เป็นความเชื่อของทางชาวไทยใหญ่เขาว่าต้องสะกดวิญญาณด้วยวิธีแบบนี้ไง
ทีนี้ค่ะก็ต้องเร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะคาดว่านายชัยยะที่เป็นอดีตแฟนของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
น่าจะเป็นคนก่อเหตุนะคะครับ
เบื้องต้นตอนนี้ก็พยายามเร่งติดตามตัวอยู่ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้ทำงานอยู่ในโรงหล่อพระที่อำเภอหางดง
แล้วก็ไม่ไปทำงานด้วยก็มีพิรุธแล้วเนี่ยนะ
ตรวจสอบไปที่พักก็ไม่อยู่เนี่ยหายออกไปตั้งแต่ตี
เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยคนนี้มาสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
โหดเยี่ยมทีเดียว